สภาพคือมีรอยกระสุนเข้ากลางหน้าผากกระสุนฝังใน
ตรงฝั่งซ้ายมือของศพเนี่ยมีปืนตกอยู่หนึ่งกระบอกด้วยนะคะ
สภาพศพคือผู้ตายเนี่ยสวมแว่นสายตาใส่เสื้อยืดคอเชิดสีฟ้า
กางเกงสแล็กสีดำที่ไหล่ยังมีกระเป๋าสีน้ำเงินสะพายอยู่เลยนะคะ
ปืนที่ตกอยู่เป็นปืนเก้ามอมอค่ะในลักษณะไกยังค้างอยู่
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกด้วยนะคะ ที่ถนนมีรถเก๋งของผู้ตายจอดดับเครื่องอยู่
ในรถมีชุดข้าราชการอยู่เบาะหลังส่วนที่เบาะหน้าฝั่งซ้าย
มีกระเป๋ารายเดอร์สีส้มตั้งอยู่ ในนั้นมีกระต่ายสามตัว
รัฐทีวีลงไปตรวจสอบเรื่องนี้เพราะหลายคนยังคงข้องใจว่า เขาถูกฆ่า หรือฆ่าตัวตาย
คุณผู้ชมลองคิดตามดูนะคะลองดูลองฟังไปเรื่อยนะ
คุณเลิฟได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของคนตายนะคะ
แล้วเขาบอกเขาคือคนสุดท้ายที่ได้เจอผู้ตายด้วย
เขาบอกว่าเมื่อวานตอนเก้าโมงเช้าค่ะยังเจอหน้าพูดคุยกันอยู่เลย
ก็ยังทักทายกันตามปกติไม่ได้มีท่าทีว่าจะมีอะไรผิดปกติเลย
แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากจนกระทั่งตอนเที่ยง
ก็เห็นผู้ตายเนี่ยขับรถออกจากที่ทำงานก็คิดว่าคงจะกลับบ้าน
เพราะเอาจริงก็คือว่าผู้ตายเนี่ยออกจากที่ทำงานที่นี่แล้ว
แต่ที่ยังเข้ามาที่ทำงานอยู่เพราะว่าน่าจะเข้ามาเคลียร์งานเก็บของเก็บของจัดการงานนะคะ
เพราะผู้ตายเนี่ยได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ได้ยินมาว่าผู้ตายพยายามที่จะหาที่พักเพื่อจะอยู่อาศัยใกล้ๆกับโรงเรียนนะคะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยหาได้หรือเปล่า
ก่อนหน้าที่จะสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูได้เนี่ย
ผู้ตายเป็นพนักงานราชการฝ่ายนิเทศสำนักงานการศึกษาเขตแห่งหนึ่งในตำแหน่งอัตราจ้างปีต่อปีนะคะ

ถามว่าผู้ตายเป็นคนยังไงก็เป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ
ทำงานเก่งแต่ก็มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะ
ไม่ค่อยจะเล่าเรื่องส่วนตัวหรือว่าตัดเพาะอะไรในชีวิตให้ฟัง
ก็มักจะเห็นว่าไปไหนมาไหนคนเดียวตลอด
ส่วนตัวพกปืนไหมอะไรยังไง
เขาบอกว่าไม่ทันได้สังเกตถึงขนาดนั้นค่ะ
ส่วนมากผมไม่ค่อยจะรู้นะว่าเขาไปไหนมาไหนบ้าง

บางทีพอส่วนเวลาส่วนตัวเขาเขาไม่รู้ไป
ทำอะไร อืม เจอกันที่ทำงานอย่างเดียว

ข้างนอกก็ไปกินข้าวกันบ้างนานๆครั้งหนึ่ง อืมมีมีมี moment ที่แบบตัดพ้อชีวิตหรือว่าดูเครียดดูอะไรไหม
ไม่เคยนะครับ ไม่เคย ก็ร่าเริงดี อืม ส่วนตัวเชื่อไหมว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะฆ่าตัวตาย ผมไม่แน่
ใจเหมือนกันต้องรอดูตำรวจนะครับ งงต้องรอดูตำรวจ งงเหมือนกัน

อะทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่นะคะ
ตรงจุดชมวิวเขาสามมุกค่ะ

ทำเป็นทางเดินสำหรับชมวิวด้านบนมีราวกันตกสูงประมาณสักหนึ่งเมตรกว่าได้
ประมาณหน้าอกอะค่ะถ้ามองลงไปด้านล่างก็ถือว่าสูงแล้วก็ลาดชันพอสมควรนะคะ
ส่วนบริเวณทางลงทะเลเนี่ยเป็นบันไดปูนเดินลงไปชมวิวได้
ถ้าค่อยๆเดินล้อโขดหินไปก็จะเป็นเนินทราย สามารถเดินไปถึงจุดที่พบศพได้ระยะประมาณสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรอะค่ะ

ได้คุยกับผู้ดูแลศาลเจ้าแม่เขาสามมุกเขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีนักท่องเที่ยวคนไทยสองคนกำลังชมวิวถ่ายรูปอยู่ตรงจุดชมวิว
คนไหมปอดคนค่ะนอกจากมีคนตกปลาก็จะมี
ยินเสียงอะไรกัน แต่ดูแล้วน่าจะเสียชีวิตนานแล้ว นานแล้วค่ะมือซีด
แล้วคุ้นหน้าคุ้นตาเขาไหมไม่คุ้นค่ะ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลนะคะว่าเมื่อวานเธอก็มานั่งพักผ่อนชมวิวตรงนี้แหละ
ก็เห็นว่ามีรถมาจอดเยอะแยะเลยเพราะมันเป็นจุดชมวิว
พอมารู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกันเพราะเธอบอกว่าจริงตรงนี้อะ สองปีก่อนก็มีผู้ชายมาผูกคอตายเหมือนกันนะ
ใต้ต้นไม้จุดที่มีคนพบศพนี่แหละ
แล้วคนส่วนใหญ่ชอบลงไปด้านล่างหรือว่าชอบยืนข้างบนค่ะ
ยืนถ่ายรูปข้างบนค่ะ เพราะข้างล่างมันจะไม่ค่อยมีคนลงไปมันจะเปลี่ยวหน่อย ส่วนมากเขาจะอยู่ข้างบนกัน
มาพบศพอยู่ตรงแถวนี้มีไหม?
เคยมีแต่ว่ามันนานมากแล้วค่ะหลายปีเป็นก็ มันเจอเรื่อยนะคะพี่ก็ประมาณสามปีจะมีครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะเดียวกัน ครั้งล่าสุดเป็นแบบผูกคอตายค่ะ
ใช่ต้นตรงนั้นแหละค่ะ ใช่แถวแถวนั้น ค่ะ ต้นนั้นเลย ต้นตรงนั้นเลย เพราะมีต้นนั้นต้นเดียวที่ดูแบบต้นหมูกลาง
มันเหมือนมันไกลด้วยมองลงไปมันจะไม่ค่อยเห็นนะคะ
พันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ผู้กำกับการสภ.แสนสุขบอกว่าก็มีการเรียกญาติพี่น้องและเพื่อนมาสอบถามนะคะ
ก็ยังไม่เจอสาเหตุว่าเขามีความเครียดหรือมีเรื่องอะไรทุกข์ใจหรือเปล่า
รู้แค่ว่าพ่อแม่ของผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตไปหมดแล้วก็เลยทำให้ผู้ตายนั้นอยู่คนเดียวค่ะ
ส่วนแฟนเนี่ยเคยมีแต่ว่าเพิ่งเลิกกันไปนะคะ
แต่ก็ยังคงมีการพูดคุยกันอยู่บ้าง
เท่าที่ดูในการสนทนากันในไลน์เนี่ย ก็ดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เก็บกฎ
แต่ไม่แน่ใจว่าผู้ตายจะถึงขั้นเป็นซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ
พอตำรวจไปถึงที่ห้องพักเนี่ยนะคะ ก็พบโทรศัพท์มือถือผู้ตาย
เอาไปดูกล้องวงจรปิดกันก่อนนะคะ
วงจรปิดหน้าปากทางเข้าคอนโดผู้ตายค่ะจับภาพเอาไว้ช่วงเวลาสี่ทุ่มยี่สิบสี่นาทีคือวันที่สิบสองมิถุนายนนะคะ
เป็นนาทีที่ผู้ตายขับออกมาจากคอนโดก่อนที่จะเลี้ยวขวาคาดว่าน่าจะมุ่งหน้าไปเขาสามมุกระยะทางประมาณหกกิโลเมตรค่ะ
พอไปถึงที่ห้องพักคอนโดไปดูที่คอนโดนิดนึงนะคะเพราะว่าไปเจอมือถือผู้ตายที่นั่น เขาบอกว่าค้นหาในพันทิพย์ถึงวิธีการฆ่าตัวตาย
ตำรวจก็เลยพุ่งเป้าว่าเขาน่าจะฆ่าตัวตายเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งอะค่ะ
เราไปคุยกับน้าสาวของผู้ตายนะคะ เขาก็ยืนยันว่าติดใจการเสียชีวิตของหลานมาก
เชื่อว่าหลานจะฆ่าตัวตายน้าสาวตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ
หนึ่ง หลานไม่พกปืน
สองหลานไม่มีเงินจะซื้อปืนแน่นอนและสามหลานไม่ได้ถนัดมือซ้าย สี่หลานเป็นคนขี้กลัวค่ะขี้กลัวตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยาก
ที่จะฆ่าตัวตาย แถมยังบอกด้วยว่า สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะได้คุยกันนะคะในเรื่องของการบรรจุตำแหน่งข้าราชการ
ดีใจมากบอกว่าไปรายงานตัวมาแล้วด้วยแล้วก็มีการเตรียมซื้อชุดข้าราชการเอาไว้อย่างดี
น้าก็เลยถามว่านี่น่ะเหรอคือคนที่คิดจะฆ่าตัวตาย
ไม่ ไม่ พี่ไม่เชื่อ
น้องไม่ทำร้ายตัวเองน้องเป็นเด็กขี้ขาดน้องเป็นเด็กขี้กลัว
น้องขี้กลัวมันเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะเดินลงไปตรงนั้นมืดแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะไปตรงนั้นมืด
คือนิสัยของน้องน้องเป็นเด็กขี้ขลาด
ค่ะอาวุธปืนนะคะ
ทราบน้องไม่มี น้องไม่มีตังค์ไปซื้ออาวุธปืนขนาดนั้นหรอก
ต้องแพงขนาดนั้นน้องไม่มีตังค์หรอก แล้วเชื่อว่าเป็นไปตามที่ตำรวจ สันนิษฐานไหม ไม่ ไม่พี่ไม่เชื่อ